เริ่มกันที่ประเด็นแรกค่ะต้องบอกว่าปีห้าเก้านี่เป็นปีทองของปูปรายาจริงๆเลยนะคะ

ว่าจะเรื่องงานหรือว่าเรื่องราวดีที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเธอ
และหลายคนพอมองว่าปูปรายากำลังจะเดินทางไปเซ็นสัญญาแบบนี้
ได้เดินเฉิดฉายบนรันเวย์เทียบชั้นนางแบบระดับโลก
ก็เลยเป็นเหตุให้มีเหล่าปาปารัสซี่ค่ะตามแชะภาพ
ตอะไรเบอร์นั้นจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวถามปูปรายากันค่ะ
พูดเลยไม่คาดหวังด้วยซ้ำปูอยู่ในโลกแห่งความจริง
เราก็เราเริ่มเราเริ่มเราเพิ่งเริ่มเอง

ไม่หรอกค่ะมันก็เป็นจุดที่บางครั้งมันก็มีกล้องก็ไม่เป็นไร
มันแถวนั้นเป็นยิมที่ดาราไปเยอะอยู่แล้ว
แต่ที่ที่เราเลือกที่จะไปบางครั้งก็เพราะว่ายิมนี้ดัง
นางแบบไปเยอะก็เลยยัง อยากลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ได้จ้างเทรนเนอร์ของนางแบบใช้เทรนเนอร์คนไหนก็ได้ในยิมนั้น
แต่ว่าแค่แบบตื่นเต้นไงเราก็แบบเป็นคนไม่ได้มาจากที่นั่นก็อยากลองอะไรใหม่
ก็เหมือนเดิมนะก็ไม่ได้พร้อมอะไรมากมายเหมือนเดิม
มาพร้อมกับความฝันแล้วก็ความพยายามค่ะแค่นั้นแหละเออ เรียกว่าถ้าประกาศออกมาแบบหลายคนจะแบบโอ๊ย ก็รอดูแล้วกันเนาะเออรอดูรอดู คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ มากมายให้ติดตามกันค่ะ กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่
กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดทุกรายการดีๆค่ะ